มันจะมี มีต้นอ่ามีหัวเดียว
แต่อันนี้มันมีสามหัว
ตั้งแต่ที่ปลูกกล้วยมาในชีวิตนี่เคยเห็นแบบนี้

ชีวิตเพิ่งจะเคยเห็น เดี๋ยวครับตาลองดูให้หน่อยครับว่า อืม เนี่ย ต้นต้นเดียวฮะ ต้นเดียว
แปลกเลยแล้วเพื่อนบ้านทราบข่าวหรือยังครับก็ไม่ค่อยทราบครับ
ถือว่าแปลกเนาะไม่ค่อยมีใครเห็นเอ อ แล้วแล้วก่อนที่จะมาพบนี่เราเข้ามาทำอะไรครับ ธรรมดา ธรรมดา
มาปลูกต้นไอ้ต้นอม ฤตเนี่ย อืม อืมแล้วหลังจากเห็นแล้วเอ๊ะมันรู้สึกผิดปกติ
แปลกแปลกตาไหมต้นนี้ ใช่ใช่ก็เอ้ยมันแปลกตาดีอะไรดีเงี้ยเอ๊
มันยังไงเนี่ย อืม เขาเรียกสามปีอะครับ สามปี
แค่ออกแค่กลางต้นแทงกลางต้นอย่างเดียว อ่าใช่ แล้วปกติไอ้กล้วยตานีมีปีไหม
มีมี มี มีมีมันเหมือนกันหมดมันน้ำว้ากล้วยตานีกล้วยอะไรมีมี อ๋อมี ปกติปี
เลย อืม อย่างนี้เขาเขาจะล่วงไหม